คุณผู้ชมฮะเราก็ติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะฮะ
เพราะว่าสวบคมีการแถลงออกมาอีกแล้วนะคุณนะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่มีจำนวนเท่าไหร่อย่างไร
เราเจาะกลุ่มไปที่ทางจังหวัดเชียงรายกันก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าจากการที่จังหวัดเชียงรายพบผู้ติดเชื้อจากกลุ่มคนลักลอบ
ข้ามชายแดนจากเมียนมาเข้ามาไทย
ซึ่งเป็นคนไทยนี่แหละฮะจนส่งผลกระทบนะครับ
ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย ออกรถออกชาติเลยอะ
โอ้โหอาจารย์นะออกมาเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ย
ตามแผนที่เมื่อกี้ทางผู้ว่าเขาบอกไว้นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูหน่อยอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
เขาออกรถออกชาติยังไงบ้างนะฮะ บ้านเมืองของเขากำลังเหมาะ อากาศก็ดีโอ้โหคนมาแอวกันวุ่นว่าวุ่นวายมวนโอ้โหเงินทองไหลสะพัดปรากฏโควิดมา วันนี้ยุ่งเลยโอ้โห ตายตายตายตายแต่จ้างมันปีน้องเหยเขามาสู้กันมาทำความสะอาดเพื่อความมั่นใจของนัก

ก็นี่แหละฮะอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า

เรียกความมั่นใจกลับมาให้ที่เชียงรายนะฮะ
ดังของจังหวัดเชียงรายนำมาเผยแพร่นะฮะ
โดยบอกว่าอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
ได้ชวนพี่น้องชาวเชียงรายออกมาหน่อย
ร่วมมือร่วมใจทำความสะอาดเชียงราย
รหัสเดียวกันกับที่เมื่อกี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ใช่ค่ะ ผู้ว่าบอกรหัส สิบ สิบ สิบสอง ยี่สิบ นะครับ
นี่ก็คือวันที่สิบธันวาคม ใช่

ก็นี่แหละฮะเป็นรหัสแรกนะฮะ
เขาบอกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เมืองเชียงราย

ส่วนบรรยากาศ Big Cleaning Day ทั้งเมืองเชียงราย
อย่างที่บอกไปรหัสตัวแรกคือสิบครับ
โมงเช้านำโดย ท่านผู้ว่านะฮะ
ผู้ว่าประจนปรัชญาสกุลนะฮะ

พร้อมด้วยนี่ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
และคณะกรรมการโรคติดต่อควบคุมโควิดสิบเก้า
และแน่นอนทั้งภาคส่วนต่างหน่วยงานต่าง

ก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
จุดแรกที่ไปตรวจคือจุดเสี่ยงจุดสัมผัส
ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงราย
แล้วก็เปิดกิจกรรมทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
หน้าสารากลาง แล้วก็ในสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย

เขาปล่อยแถวปล่อยขบวนกันแบบนี้เลยนะ

ให้กับประชาชนชาวเชียงรายเองและนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
หลังจากที่ผ่านมาเขาบอกว่าจังหวัดเชียงรายประสบปัญหาการท่องเที่ยว
ที่มันอาจจะแบบพอคนไม่มั่นใจแล้วก็แชร์กันไป
ทำให้การท่องเที่ยวก็ซบเซานักท่องเที่ยวหดหาย
ไม่กล้ามาบ้างบางคนจองแล้วก็ยกเลิกที่พักไปนะฮะ
ก็ ต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่นี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
นายสาธิตปิตุเตชะนะครับ
เดินทางลงพื้นที่ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ที่โรงพยาบาลนครพิงซึ่งเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่เชียงใหม่มีผู้รักษาอยู่ห้าราย
รายแรกที่เข้ารักษาตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ที่เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติหลบหนีเข้ามาไม่กักตัวไปเที่ยวอะไรเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นก็มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่ราย
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำงานในสถานที่เดียวกันกับผู้ติดเชื้อรายแรก
นั่นก็คือที่สารบริการวันจีวันนั่นเองนะฮะ
ตอนนี้ สิบสี่ วันครบแล้วนะคุณนะ
ในการดูแลในโรงพยาบาลผู้ป่วยทั้งหมดมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่ามีความเครียดอยู่มีความเครียดอยู่นะฮะ
โดยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็เปิดเผยบอกว่า
เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วก็มีความมั่นใจนะครับในพื้นที่ว่ามีความปลอดภัย
โดยช่วงบ่ายจะได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าและตลาดนะฮะ
เริ่มต้นกันที่อนุสาวรีสามกษัตริย์ด้วย
ก็ย้ำนะยังไปเที่ยวกันได้อยู่นะครับ
เขาก็พยายามเรียกความมั่นใจอย่างเต็มที่นะฮะ
ส่วนทางด้านของสบคศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เปิดเผยข้อมูลผ่านทางศูนย์โควิด สิบเก้า นะครับ
ว่าวันนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น สิบแปด ราย

ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ
เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งราย

นี่แหละฮะแล้วก็มาจากต่างประเทศ
และเข้ากักกันสิบเจ็ดรายนะครับ
โดยคนที่ติดเชื้อในประเทศจากกรุงเทพมหานครหนึ่งราย
รายนี้เป็นเพศหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประวัติประวัติเสี่ยงสูง
เพราะว่าไปสัมผัสกับผู้ป่วยผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะครับ
ตรวจพบบุคลากรทางการแพทย์ท่านนี้นะฮะ
พบเชื้อเมื่อวันที่แปดธันวาคมคือเมื่อวานนี้เองนะครับ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับทำให้ยอดผู้ป่วยยืนยันทั่วประเทศไทยนะ
จนถึงขณะนี้นะฮะคือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย
แล้วก็มาจากต่างประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ราย
แต่ว่าในจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายที่เป็นผู้ป่วยสะสมเนี่ย

คุณต้องดูตัวเลขว่ารักษาหายไปแล้วเท่าไหร่
คือรักษาหายไปแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ราย
ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
เขามีการตรวจเข้มงวดกันอยู่
เพราะส่วนใหญ่ในกลุ่มที่ติดก่อนหน้านี้คือสี่ราย
แล้วก็รายนี้ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นรายที่ห้า
ก็ถือว่าทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะฮะ
ยอมรับนะคะว่า บุคลากรทางการแพทย์ที่ติดไปเนี่ย เป็นความประมาทเป็นเรื่อง ของเฉพาะบุคคลนะคะ อะฮะครับ เออใช่ฮะเรื่องของการเข้าไปดูแลใกล้ชิดเกินไป ไม่ได้ ป้องกันอะไรมากฮะ ใช่ ค่ะ
ทั้งที่จริงก็รู้อยู่เขามีอาการเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า